จริงการนั่งกินในร้านอาหารนี่สามารถทำได้ไหมคะอธิบดี

โดยหลักการเมื่อเราผ่อนปนมาตรการแล้ว
และสามารถจัดการเรื่องระยะห่างได้ก็สามารถนั่งรับประทานในร้านอาหารได้อะค่ะ
ค่ะซึ่งเวลาเราพูดถึงระยะห่างเนี่ยระยะห่างระหว่างโต๊ะของลูกค้า
โดยที่สมมุติถ้าในในหนึ่งโต๊ะถ้ามากันเช่นเพื่อนฝูงมาญาติพี่น้องมาครอบครัวมาแบบนี้นั่งด้วยกันได้ไหมคะ
เขาก็จะลงไปดูพื้นที่เพื่อให้จำนวนคนที่นั่งรวมกลุ่มกัน
ก็ไม่ควรจะมีจำนวนมากจนเกินไปใช่ไหมคะ
คือครอบครัวเนี่ยอันนี้เข้าใจได้
เพื่อนฝูงนี่ต่างคนต่างมาจากคนละบ้านนะคะใช่ไหมคะ
อันนี้ก็ควรจะต้องมีการจำกัดของการพื้นที่ของการรวมกลุ่มกันนะคะ
สมมุตินะคะว่าถ้าเป็นบ้านที่มีสมมุติว่าสักสี่ห้าคนขึ้นไป

คือร้านอาหารก็คือให้บริการแบบนั่งในร้านร่วมกันได้ใช่ไหมคะคุณหมอ

ว่าท่านสามารถทำทำพื้นที่แบบที่นั่งต่อโต๊ะด้วยจำนวนคนห้าคนได้ไหม
เพราะเขาจะถูกกำหนดทั้งทั้งในเรื่องของว่าในในพื้นที่เขาทั้งหมด
เขาวางได้กี่โต๊ะใช่ไหมคะแล้วแต่ละโต๊ะต้องห่างกันเท่าไหร่
เพราะฉะนั้นถ้าร้านที่ไม่ได้มีขนาดที่ใหญ่มาก
โอกาสจะมีโต๊ะแล้วนั่งห่างกันตามสมควรเนี่ยในจำนวนคน
หลายคนซึ่งมันก็จะปฏิบัติได้ยากอยู่แล้ว

เพราะฉะนั้นก็มีความเป็นไปได้ว่าว่าขนาดโต๊ะอาจจะอยู่ที่ประมาณ
หนูคิดว่าน่าจะอยู่ สามถึงสี่ คนนะคะโอกาสจะเห็นโต๊ะต่อยาวกันสิบคน
อะไรอย่างนี้อาจจะเป็นเรื่องที่เราอาจจะยังทำไม่ได้อะค่ะ
ในส่วนของร้านเสริมสวยร้านตัดผมค่ะอันนี้ดิฉันลองถามเผื่อนะคะอธิบดี
ยกตัวอย่างของกรุงเทพที่เขากะว่าจะเปิด
ก็เปิดให้แค่การตัดผมสระผมดรายผมนะคะ
ทีนี้สมมุติว่าคนที่เรียนคิดเผื่อโดยเฉพาะทางสุภาพสตรีนะคะ
เช่นบางคนต้องการจะดัดผมเพราะว่าผมมันไม่อยู่แล้ว

เนี่ยหรือว่าบางคนต้องการทำสีผมนะคะเพื่อแบบความมั่นใจนะคะ
คือก็ยังไม่ได้เหรอคะ?
มันเป็นเรื่องระยะเวลาที่อยู่ในพื้นที่อะค่ะ
ส่วนใหญ่ร้านตัดผมนี่มักจะเป็นติดแอร์
ใช่ไหมคะก็คืออยู่ในห้องปิด
แล้วก็พยายามให้ท่านเข้าไปอยู่ในพื้นที่ช่วงสั้นใช่ไหมคะ
ทีนี้เขาก็เข้าไปดูตัวกิจกรรมว่า
บางตัวมันก็จะกลายเป็นว่า
ท่านก็จะต้องอยู่ในพื้นที่นั้นเป็นเวลานาน
เขาก็พยายามว่าเอาเท่าที่จำเป็นก่อนใน
ในการผ่อนปลนในในระยะที่หนึ่งนะคะ

โดยวิธีปฏิบัติทางสาธารณสุข
ถ้าเป็นพื้นที่ปิดโดยเฉพาะใน
ซึ่งมันอาจจะเป็นส่วนใหญ่ของที่ให้บริการ
คือที่ติดแอร์จริงไม่ดีไม่ดีเลยสำหรับช่วงนี้
ถ้าจะถ้าจะกลับมาใช้งานแบบเต็มรูปแบบ
ก็คือไม่เหมาะเพราะไม่มีการถ่ายเท

แต่ถ้าต้องมีจริงก็คือขอให้เข้าไปพร้อมกัน
ทีละน้อยแล้วใช้เวลาอยู่ที่นั่นให้น้อย

ค่ะใช่ค่ะอันนี้จะลดความเสี่ยงลงไปค่ะ
อันนี้ปรับตัวมากคือต่อให้เปิดนี่ปรับตัวมากเลยนะคะเนี่ย
ทีนี้ในส่วนของสนามกีฬาค่ะ
สนามกีฬาเนี่ยของกรุงเทพนะคะยกตัวอย่างของกรุงเทพเนี่ย
เทนนิสแบตมินตันหรือว่าวิ่งเนี่ยนะคะ
คือน่าจะเป็นไปได้แต่ว่าก็มีคำเตือนออกมา
เช่นเดียวกันสำหรับกีฬาในลักษณะของเทนนิสกับแบดมินตัน

คือกีฬาแบบไหนที่ได้ไม่ได้คะโดยหลักของมันเองอะค่ะ
ก็กลุ่มกีฬาที่มีการอยู่ในพื้นที่ปิดใช่ไหมคะ
แล้วก็มีการสัมผัสใกล้ชิด
หมายถึงว่าเข้าไปเบียดเสียดกันหรือมีการสัมผัสตัวกัน
อันนี้ก็จะต้องค่อยเข้าไปดูอีกทีหนึ่ง
ค่ะเพราะฉะนั้นท่านจะเห็นว่าตอนนี้ที่ประกาศ
จะเป็นส่วนใหญ่เป็นรูปแบบพื้นที่โล่ง
แล้วก็ตัวประเภทกีฬาเองเนี่ย
ก็ไม่จำเป็นต้องเข้ามาสัมผัสตัวกันใช่ไหมคะ
ค่ะเพราะฉะนั้นฟิตเนสนี่ไม่ได้เลยตอนนี้ไม่ได้เลยถูกไหมคะ
เสร็จตอนนี้อยู่ในต้องเตรียมการก่อนค่ะ
ค่ะทีนี้ค่ะในส่วนของหลักโดยรวมที่เราพูดถึงกันเนี่ยนะคะ
มันจะเริ่มผ่อนคลายในเดือนซึ่งอย่างวันนี้ในกรุงเทพ

กลายเป็นน้ำท่วมกรุงเทพกลับมาอีกครั้งเนี่ยนะคะ
คือในเดือนพฤษภาคมเนี่ย ฝนคืออาจจะไม่ถึงกับฝนตกหนัก
แต่ว่าความชื้นนะคะหรือว่าแดดน้อยหน่อยเนี่ยมันมีผลแค่ไหน
ที่เป็นความเสี่ยงของโควิด สิบเก้า ว่าอาจจะกลับมา รุนแรงอีกครั้งคะอธิบดี
มันจะผสมกันกับกลุ่มอาการที่เรารู้ว่าช่วงหน้าฝน
ก็มีโอกาสเรื่องไข้หวัดไข้หวัดใหญ่ โรคกลุ่มอาการอื่น
ซึ่งมีอาการใกล้เคียงกัน
ตรงนี้ก็จะเป็นสถานการณ์ที่เราต้องเตรียมรับมือในทางด้านสาธารณสุข
เพราะว่าจำนวนผู้ป่วยที่มาตามเขาเรียกว่ามาโรคตามฤดูกาล
ใช่ไหมคะรวมไปจนถึงตัวโควิดมันก็จะ
ในขณะที่โควิดก็ถ้าสถานการณ์ยังคงที่ดีอยู่นะคะ
แต่ว่าตัวโรคตามฤดูกาลของหน้าฝนก็จะเข้ามา
ซึ่งตรงนี้ส่วนใหญ่ก็กลุ่มอาการเริ่มต้นก็จะใกล้เคียงกันด้วย
ยิ่งจะต้องทำงานเรื่องการควบคุมโรค
เรื่องการวินิจฉัยแยกโรคใช่ไหมคะเพื่อให้ไปสู่การรักษาโดยเร็ว
อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของมาตรการที่ต้องควบคู่กับเรื่องผ่อนปลนทั้งหมดอะค่ะ
ว่าการทำงานด้านควบคุมโรคนี้ก็ยังต้องต้องเข้มแข็งต่อไปค่ะ

หรือว่าเริ่มอาจจะมีปัญหาใดขึ้นมา
เดี๋ยวขออนุญาตรบกวนท่านอีกนะคะยังไงตอนนี้ขอบคุณอธิบดีก่อนนะคะ ค่ะ